เราก็เลยพาไปดูคู่หวานดีกว่า
ที่เขามีแฟชั่นเซ็ตด้วยกันเป็นครั้งแรกนะคะ
บอกเลยว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้คนโสด
ตายเรียบเลยจ้ะมาดูหน่อยซิ
ว่ามีคู่ไหนกันบ้างนะคะนี่เลยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นภาพแบบน่ารักโตไบท์ไบท์โตอะไรแบบนี้ค่ะ
ฝ่ายชายนั้นเพิ่งคุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะ
คือคุณผู้ชมคู่นี้เขาคบหาดูใจกันมาหกปีเต็มแล้วค่ะ
ก็เพิ่งจะมีภาพแฟชั่นแบบนี้ออกมาให้ได้เห็นกันนะคะ
ในนิตยสารแพรวฉบับเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
เป็นการถ่ายแฟชั่นแล้วก็สัมภาษณ์คู่กันครั้งแรกด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังลงภาพโมเมนต์จ้องตาแบบหวานละมุนแบบนี้คุณผู้ชม
ให้แฟนนั้นบอกเลยว่าอิจฉาจริงค่ะ
อะคู่นี้ผ่านไปแล้วหวานยังไม่พอใช่ไหมเชอรี่
ขวัญขอต่ออีกคู่นึงแล้วกันค่ะคู่นี้
บอกเลยว่าคู่นี้เขาเปิดตัวกันปุ้งปั้งนะคะ
คบหาดูใจกันอยู่ตอนนี้ก็หนึ่งปีกว่าแล้ว
บอกเลยว่าคู่นี้สมกับเป็นคู่รักสายแนวจริง
เสื้อผ้าแฟชั่นทรงผม
โอ้โหบอกเลยเข้ากันเข้ากัน
แหมก้าวไว้หนวดนี่ไม่รู้แฟนสวยหรือเปล่านะ
เลยไว้หนวดคุมไว้หน่อยนะ

มีความโอบกอดเบาแบบนี้ว่าแบบเออของฉันนะจ๊ะนี่นะคะ

เออก็เป็นแบบว่าหวานกับแนวสไตล์แฟชั่น
เอามาให้เห็นกันนะคะในช่วงเดือนกุมภานี้แล้วกันนะ
ใช่ค่ะโอ้โหสวยสดใสมากเลยนะคะ